แล้วไม่นอนเนี่ยอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้มีด่านตรวจ
แทนที่จะชะลอแทนที่จะจอดนี่ไม่ค่ะพุ่งตรงเข้าชน
ด่านเลยมีคนเจ็บแล้วก็หนึ่งในนั้นเป็นตำรวจนะคะเดี๋ยว

จังหวะนี้นะคุณผู้ชมวงแดงเนี่ยโอ้ยขับมาไม่ชะลอเลยนี่ โอ้โห
ชนเลยนะแล้วอีกมุมหนึ่งเห็นไหมคะคนอะวิ่งหนี
มีตำรวจที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่กลางถนนได้รับบาดเจ็บด้วยค่ะ
ด้วยส่วนรถคันนี้นี่ก็ไอ้กันชนหน้าหลุดเลยใช่ไหมฮะ
อะไรหน้าหรือหลังไม่รู้ว่าหลุดเลยนะ ค่ะเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
ช่วงประมาณสิบเอ็ดโมงกว่าเมื่อวานคือตำรวจสภ.หนองบัวโคกเนี่ย
เขาตั้งด่านตรวจเพื่อความมั่นคงแล้วก็กวดขันวินัยจราจร
ที่ถนนสายชัยภูมิศรีคิ้วอำเภอจตุรัสที่ชัยภูมิ
ระหว่างนั้นเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นนะทั้งแท็กซี่สีส้มทั้งรถเก๋ง
ภาพตอนแรกอะค่ะมาสองคันก็จะผ่านเข้าด่าน
ก็ชะลอจะเข้าด่านตรวจปกติอะค่ะแต่กระบะสีขาวสี่ประตูเนี่ยคันนี้ทะเบียน
ตำรวจที่ยืนอยู่กลางถนนกระบะเสียหลักพลิกนะคะมีคนเจ็บเนี่ยสามราย
คนขับรถเก่งนี่ได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยก็คือนายวีระชัยจันดีอายุหกสิบเอ็ดปี
ที่บอกว่าสาหัสนี่สลบคาพวงมาลัยเลยนะคะส่วนภรรยาของนายวีระก็คือนางหวานอายุห้าสิบเก้าปีเนี่ย
ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย ส่วนอีกคนนึงที่ได้รับบาดเจ็บคือคุณตำรวจค่ะ
ปฏิบัติหน้าที่อยู่คือสิบตำรวจตรีสุวิทย์ศรีวสุดผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปราม
โดนชนจนล้มโดนทับจนเจ็บสาหัสเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยต้องช่วยเหลือนำคนเจ็บทั้งสามคนนี้ส่งโรงพยาบาลก่อนนะคะ
คนขับรถกระบะคันที่เกาะเหตุเนี่ยก็คือนายบุญยฤทธิ์แก้วทาศรี
เขาเล่าให้ฟังนะคืนก่อนเกิดเหตุผมเลิกงานดึก
พอตอนเช้าผมก็ขับรถจากกรุงเทพจะไปเยี่ยมพ่อแม่ที่หนองบัวลำพู
ผมไม่ได้นอนทั้งคืนคือมันเลิกดึกแล้วแล้วผมก็มาขับรถด้วย
พอขับมาใกล้จุดนี้วูบค่ะวูบคาพวงมาลัยเลย
ไม่เห็นด่านหรอกเพราะว่าหลับในรถก็เลยไปพุ่งชน
ซึ่งตัวผมจะชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมด
ผมฝากเตือนเลยละกันครับนำเสนอข่าวนี้ผู้ใช้รถใช้ถนนทุกคน
ถ้าง่วงอย่าทำเหมือนผมไม่ไหวก็อย่าฝืน
นอนพักให้เต็มที่ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเกิดอุบัติเหตุ
แล้วก็เกิดความเสียหายขึ้นได้ตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหานะคะ
กับคนขับรถกระบะก็คือนายบุญยฤทธิ์ในข้อหาขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัสและทรัพย์สินของทางราชการเสียหายด้วยนะคะครับ